คือการเรียกว่ามนุษย์แม่เนี่ยไม่พอแล้ว

ก็เป็นการยกย่องเชิดชูคนที่เป็นแม่นะครับ
ที่มีความอดทนทำอะไรก็ได้เพื่อลู
ทั้งที่บางอย่างเนี่ยมันยากเย็นแสนเข็น
ขี่มอเตอร์ไซค์อุ้มลูกว่ายากแล้ว

เธอคนนี้เป็นมนุษย์แม่ขั้นเทพ อัพเลเวลได้ขนาดนี้ครับ นี่ฮะผมพามาดูมนุษย์แม่เลี้ยงเดี่ยว หรือเปล่าก็ไม่รู้ ลูกเขากินนมอยู่นะฮะนั่นน่ะนั่นเอาลูกนอนด้วย แล้วลูกก็กินนมไปด้วยแล้วก็ดูท่าขับรถดิ
คุณแม่ท่านนี้ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่บนไหลทางมือหนึ่งจับแฮนด์รถ
แต่อีกมือโอบลูกเข้าเต้าครับ
ผู้ชายคนถ่ายคลิปได้เห็นภาพนี้แล้วบอกว่าโอ้โหมันตื้นตันใจ
กับความเป็นมนุษย์แม่เหลือเกินลำบากแค่ไหน
ขอให้ลูกได้อิ่มไม่ว่าตอนไหนก็ตาม
เอาคลิปมาโพสต์ลงเฟซบุ๊กระบุข้อความว่า
ขอชื่นชมมนุษย์แม่จะลำบากแค่ไหนก็ขอให้ลูกได้อิ่ม
คุณผู้ชมครับหลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ไป
ชาวเน็ตเสียงแตกแน่นอนล่ะนะฮะ
สองส่วนมองว่าส่วนแรกก่อน
โอ้โหคุณแม่คนนี้น่าชื่นชมนะ
ลำบากแค่ไหนก็ทำเพื่อลูกได้
อีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าการกระทำแบบนี้มันไม่เหมาะสม
ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจะทำยังไงล่ะ
เสียเวลาจอดรถซะหน่อยได้ไหม
แล้วก็เอาลูกเข้าเต้ากินนมจะปลอดภัยกว่านะฮะ

แต่ผมอยู่อย่างหลังนะ นะครับปลอดภัยดี กว่า อืม อืมเป็นห่วงเหมือนกันค่ะ เป็นห่วงเป็นห่วง ครับ อืม